คุณผู้ชมคะสมัยนี้ไม่มีใครทำอะไรบทบาทเดียวแล้วนะ
ถูกไหมจะเป็นนางเอกอย่างเดียวก็ไม่ได้ถูกไหมเชอรี่ค่ะ
จะเป็นผู้ประกาศอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องเป็นดาราด้วย
ใช่ใช่เพราะเชอรี่ทำได้หลายบทบาทเป็นผู้ประกาศข่าวหนึ่ง
เป็นดาราท่านหนึ่งก็เป็นมาแล้วนะคุณผู้ชมเช่นเดียวกับเหล่านางเอกชื่อดัง
เพราะคำว่านางเอกเนี่ยนะมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่บทคนสวยบทคนดี
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะว่าใครเล่นบทร้ายได้ดี
เล่นบทคอมมาดี้แล้วปังจนถูกใจคอละครกันบ้างนะคุณผู้ชม อะ ค่ะ
เอาชัดก่อนใครไปที่สาวฮอตคนนี้เลยละกันแมทพิรณี
หลายคนบอกคิดถึงละครของเจ้าตัวจังเลยอดใจรอนะคะคุณผู้ชมค่ะปีนี้มีแน่
และเหมือนกับว่าจะคัมแบ็คมาด้วยบทที่แซ่บเวอร์เบอร์สิบซะด้วย
บอกเลยนะว่าแมทเนี่ยเป็นนางเอกมากฝีมืออีกคนนึงของวงการ
หลายสิบปีมาแล้วที่เธอพิสูจน์ผลงานมาแล้วหลายรูปแบบนะจำได้ใช่ไหม
เชื่อดเฉือนแซ่บสะเทือนอยู่ไม่น้อยคุณผู้ชมค่ะ
แต่พอเป็นบทสาวโกะโป๊แตกเอ้ยก็กลายเป็นคาแรคเตอร์ที่หลายคนหลงรักจดจำเธอได้มากมายเลยทีเดียว
อย่างละครเรื่องรักนี้เจ๊จัดให้อย่างนี้จำกันได้ใช่ไหมฮามาก
หรือจะเป็นลิขิตรักข้ามดวงดาวอันนี้ก็ฮิตติดลมบนเหมือนกัน
ทุนสร้างมากนะเรื่องนี้เอามาจากเกาหลี
ประกบกับณเดชนคุกิมิยะนะเธอ
ชอบคอสตูมมากคุณผู้ชมค่ะดูดีซะก่อนบอกเลยว่าสวยสมกับเป็นนางเอกจริง
คุณผู้ชมส่วนนางเอกสุดฮอตอีกคนนึงมาทั้งแบบว่าดีมาทั้งบทแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บก็ถึงสวง
และบทคอมมาดี้แบบตลกเอิ๊กอาร์กไหนคุณพลอยลองหัวเราะสักสองทีสิ
ได้ไหมฉันก็เล่นตลกได้
เนี่ยมีความสามารถหลากหลายบทบาทเหมือนใบเฟิร์นพิมชนกเลยคุณผู้ชมค่ะ
ย้อนกลับไปที่ใบเฟิร์นแจ้งเกิดจากบทสาวแบบโก๊ะกับภาพยนตร์ดัง สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเรา
ฉันดูฉันดูสามรอบเรื่องนี้ เออฉันอยากเป็นน้องน้ำของพี่โชน พี่โชน
โตเป็นสาวขึ้นมาหน่อยอ้าวก็เล่นบทน่ารักน่ารักอย่างอสูรน้อยในตะเกียงแก้ว
วังกาเฮเลฮัลเลวังกาโอ้สมัยนั้น กลับมาจากโรงเรียนต้องเปิดรอหน้าจอเลยตา
เด็กเนี่ยติดกันงอมแงม แล้วก็หลังจากเป็นนักแสดงอิสระโอ้โห คุณขาบทแซ่บๆพาเหรดกันมาให้ใบเฟิร์นตีแตกกัน

ทั้งร้ายทั้งแซ่บแล้วก็ว้าวแรงซะเหลือเกิน

เจ้าตัวก็มักจะมีบทสนุกใสด้วยนะ

กับภาพยนตร์เรื่องอ้ายคนหล่อลวง

ชอบมากเลยเรื่องเนี้ย

ข้ามเฟรนโซนมาแล้วสินะ
ปิดท้ายกันที่ตัวมัมตัวแม่ตัวมันดาของวงการหน่อยละกัน

ตีกระจุยทุกเรื่องตีแตกหมดเลยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่เด่นกับบทละคร

ย้อนไปที่หลายคนติดใจเลยนะ
แจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดา
เรื่องนี้แจ้งเกิดคุณเป้อารักษ์เลยก็ว่าได้นะคะ
หรือจะย้อนไปไกลอีกสักหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้ดิฉันชอบมากนางสาวจริงใจกับนายแสน

นี่นะคะแล้วก็ยังมีหนังอีกหลายเรื่องที่แม่อ้ำเนี่ยได้โชว์ฝีมือคอมเมดี้อีกเพียบเลย
อย่างภาพยนตร์เรื่องทิศน้อยล่าสุดเนี่ยของพี่เท่งนะคะก็เฮฮาไม่เบาเหมือนกัน
ส่วนบทร้ายอย่างที่รู้กันเป็นนางเอกที่สวยแต่ว่าแววตาแบบร้ายลึกก็มีอีกเพียบค่ะ

ในบทบาทเมียน้อยเออแซ่บมากออนอิน

หรือเรื่องนี้ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันจดจำคุณอ้ำมากเลย
คมพยาบาทในบทอีเปียเล่นกับคุณยุ้ยจีรนันคุณยุ้ยเนี่ยรับบทเป็นน้อย
น้อยเปล่านะเปีย เปียก็ร้ายเหลือเกิน
ใช่แซ่บทุกเรื่องนะคะเป็นเวอร์ชั่นขึ้นหิ้งไปแล้วนะคุณผู้ชมนะ